คุณผู้ชมวันก่อนเนี่ยโดนจับกลุ่มคาวัดเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้ออกมาแถลงข่าว
เปิดใจกับสื่อมวลชนแล้วก็ชี้แจงหมดเลยนะ
ตอนนี้ยืนยันว่ายังเป็นพระร้อยเปอร์เซ็นต์

แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ได้หนีคดีมาบวช
กรณีนี้ค่ะหลังจากที่ตำรวจกองปราบ

เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอศเนี่ยนะคะ
ได้รับแจ้งจากธนาคารว่า
ใช้บัตรเครดิตปลอมซื้อสินค้าบริการ
ในโรงแรมที่อุดรธานีเป็นเงินกว่า สิบสาม ล้านบาท
แล้วก็มาบวชอยู่ที่วัดถ้ำเขาวงที่นครราชศรีมา
ทีนี้ก็มีการไปบุกจับไปรวบตัวได้

กลับมาจำวัดที่เดิมแล้วก็เปิดใจให้สัมภาษณ์
ขณะที่ยังครองจีวรอยู่นะคะบอกกับสื่อ
ถึงเรื่องประเด็นการถูกบุกจับคากุฏิ
แล้วก็ยอมรับว่ามีเจ้าหน้าที่มาสองคนจริง
มีสารวัตรนำหมายจับมาแต่ว่าตอนนั้นอัตมาไม่อยู่
มีรองเจ้าอาวาสรับเรื่องเอาไว้แล้วก็โทรแจ้งอัตมา
อาตมาก็เลยเดินทางกลับมาที่วัด
ส่วนประเด็นเรื่องของชุดขาวเรื่องของการลาศิกขา
หรือว่าความเป็นพระเรื่องนี้พระบอยจะตอบว่ายังไง
เดี๋ยวเราให้ฟังเสียงตอนที่แถลงกับสื่อมวลชนกันค่ะ
หลวงพี่ได้ อยู่ในชุดขาวในในตามตามที่ที่ที่ภาพในสื่อนะ
หลวงพี่ก็ไม่สึก เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ขัดขืน
เราก็ทำการเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนชุดเป็นชุดโยมก็คือชุดขาวตามตามที่เห็น
และหลวงพี่ไม่ได้เปล่งวาจา อันนี้คือตามคำตามพระวินัยบัญญัติ
นั่นเท่ากับว่าหลวงพี่ยังเป็นพระ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยา
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
แล้วก็กลับมาวัดก่อนเที่ยงคืนไม่ผิดวินัยใดๆทั้งสิ้น
การบวชแต่ละครั้งตอนนี้ก็เท่ากับว่า
เขาต้องเช็คประวัติทุกๆอย่าง
ว่าเรามีความผิดอะไรไหมเคยหนีเคยนู่นนี่นั่นไหม

ก็ยืนยันเรื่องนี้เนี่ยนะคะแล้วก็บอกด้วย
บอกว่าอยากให้พาคนจีนที่บอกว่ารู้จักกับหลวงพี่มาหน่อยซิพาล่ามมาด้วยนะ
คืออัตมาฟังภาษาจีนไม่ออกมาแปลให้หน่อยด้วย
อยากรู้ว่าเขารู้จักกันจริงหรือเปล่า
ทีนี้พระบอยก็ชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะคะ
บอกว่าการบวชครั้งนี้บวชตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

เพราะว่าโยมพ่อป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นผู้ป่วยติดเตียง

แล้วตอนนี้พอมันข่าวออกไปเนี่ยค่ะเป็นห่วงความรู้สึกโยมพ่อโยมแม่มาก
ส่วนทางด้านพระเมธีสุตาพรหรือว่าเจ้าคุณเหมือน
เจ้าอาวาสวัดคีรีวันเจ้าคณะอำเภอปากช่อง
บอกว่ากรณีนี้ถ้าเกิดยังไม่กล่าวคำลาขาดจากการเป็นพระ

จากเหตุการณ์เฉพาะหน้าเอาอย่างเช่นฆ่าคนตายแบบนี้
จะขาดจากการเป็นพระทันทีนะคะ